ค่ะ วันนี้มาให้กำลังใจกับผู้เอ่อที่เข้าแข่งขันใช่
ซึ่งของรางวัลก็แบบค่อนข้างที่จะใหญ่มากคือ

มัน ต้องช่วยกันต้องร่วมมือกัน

ก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันค่ะแต่ก็ค่อนข้างที่จะเสร็จเกือบหมดทุกอย่างแล้ว
นะคะ มีการ การแจกไปแล้ว
ยังไม่ครบค่ะใกล้ครบใกล้ครบเอาอย่างนี้แล้วกันใกล้ครบประมาณ แปดสิบ
แล้วยังขาดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่ยังหาที่อยู่ไม่ได้บ้างอะไรไม่ได้บ้าง
แจกเองซะส่วนใหญ่ไหมคะ เอ่อไม่ค่อย
ค่ะ ส่วนมากจะเป็นผู้ใหญ่ที่เราไปแจกเอง
แต่ถ้าเป็นเพื่อนอะไรอย่างนี้ต้องส่งปรายศนีย์ไปแล้วอาจจะฝากต่อกันไปอีกทีนึงหรืออะไรอย่างนี้ค่ะเพราะว่ามันค่อนข้างหลายคน
ก็มีไปแจกวันนั้นไปแจกเอ่อทั้งอาจิ๋มพี่จ๋าเอ่อแม่หนูพี่ต้องพี่ต้นค่ะ พี่ดุ๊กพานุเดชค่ะ แล้วก็มีอาปิ่นค่ะใช่ก็ไป
หลายคน อะไรประทับใจไหม
ที่จริงก็ปกติก็เจออยู่แล้วนะคะแต่แค่ไม่ได้ถ่ายรูปแค่นั้นเอง
ก็แสดงความยินดีปกติ
ทั่วไปใช่ค่ะ จับตาเป็น moment น่ารัก ก็ดีนะเพราะว่าเราก็เอ่อไม่ได้ไม่ได้เขาเรียก
ใช่ใช่ค่ะก็ไม่ได้มีปัญหาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
แต่ก็ไม่ได้เป็นประเด็นอะไรเยอะมากนะเราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรด้วย
เขาเขาคุยกันปกติอยู่แล้วค่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วก็อย่างเวลาเจอโดยบังเอิญอะไรเขาก็ทักทายคุยกันปกติค่ะ
ใช่ใช่ค่ะเขาคุยกันปกติ อย่างตอนที่ไปวันนั้นเขาว่าน่าบอกว่ามี after party มีอะไรบ้างพี่ต้องก็เสียดายไม่ได้ไป

คือเราก็มีการพูดคุยนี่แหละเพราะว่าเขาอยากจะเลิกบุหรี่
แล้วกี้ก็กี้ก็มีพูดนี่แหละว่าอยากให้เลิกเพราะอะไรเหตุผล
เราก็ต้องมีเหตุผลนะว่าเพราะอะไรเราถึงอยากมีเหตุผล
เหตุผลก็คือเราไม่อยากให้คนในครอบครัวเราเนี่ยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีคนสูบบุหรี่

อย่างแรกคือเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีกับคนในครอบครัวเรา
แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีกับคนอื่นๆด้วย เพราะว่าเราก็เอ่อถือว่า
พี่เขาเป็นนักร้องเนาะก็ถือว่าเหมือนเป็นตัวอย่างกับน้องเยาวชนหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรอย่างนี้
เราก็รู้สึกว่าไม่อยากให้แบบเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
ถ้าแบบมีน้องที่อายุน้อยเห็นหรือเอาเป็นแบบอย่างหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็เลยมีการพูดคุยอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็พยายามนะเขาก็พยายามเต็มที่
สำหรับคนที่ค่อนข้างใจไม่ค่อยแข็งสักเท่าไหร่ พยายามขนาดนี้ก็ถือว่า
ก่อนหน้านี้เขาแบบติดขนาดไหนแบบว่าสูบ สูบหนักขนาดไหน
สูบเยอะวันละซองอย่างนี้ เยอะมากเยอะมาก
คือเราก็จะเตือนเตือนเขาตลอดใช่ไหมกี้ขอเขาตลอด
หนูไม่ได้ถึงกับขอนะคืออย่างต้องบอกก่อนว่าของอย่างนี้คือถ้าไม่อยากเลิก
คือถ้าถ้าคนที่ที่เขาไม่ได้อยากเลิกอยู่แล้วอะให้ไปขอยังไงมันก็มันก็ไม่สามารถ
อีกอย่างหนึ่งมันก็ชีวิตเขาด้วยมันไม่ใช่มัน เรื่องส่วนตัวมันไม่สามารถที่จะมาขอกันได้อะ
ซึ่งก็ต้องเริ่มจากการที่เขาอยากก่อนพอเขาอยากแล้วเขามาบอกเราว่าอยาก
เราถึงจะแบบว่าเออดี เพราะว่าเราก็อยากให้เลิกเหมือนกันเพราะอะไรเหตุผลอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ ขนาดไปปรึกษาหมอเลย
เขาลองมาหลายเวทีแล้วใช่ได้มีการได้ลองไปหลายครั้ง แล้วไม่ประสบความสำเร็จ
ก็เลยลองดูซิว่าแบบว่าถ้าไปพบแพทย์เนี่ยสามารถช่วยได้ไหมอะไรได้ไหม
ซึ่งตอนนี้ก็ ดีขึ้นเยอะนะ น่าจะลดไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลย ดีขึ้นไหมพี่
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่เหลือ ใช่ยังยังยังอ่าจากจากวันละยี่สิบมวนอะ เหลือนิดหน่อยแล้ว
เหลือสี่มวล ก็น้อยลง เออเกือบ
เขาก็พยายามจะเลิก
ไม่เกินสิ้นปีนี้ค่ะสิ้นปีนี้หรือเราก็ไม่อยากแบบว่าไม่อยากกดดันเหมือนกันนะ
ไม่อยากกดดันเหมือนกันคือพอหนูก็ไม่เข้าใจหรอกว่ามันเลิกยากอะไรยังไง
เพราะเราก็ไม่ได้แบบว่าไม่ได้สูบอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
ก็เลยไม่เข้าใจว่ามันเลิกยากอะไรขนาดนั้นแต่คนที่สูบเขาบอกว่ามันยาก
เราก็เห็นใจใจเขาใจเราเรื่องยากเราก็ให้กำลังใจกันไปอะไรกันไปค่ะตอนนี้ก็ดีขึ้น
แต่คำพูดที่ว่าจะไม่มีลูกคือคำขู่เล่นแซว
ไม่ได้คำขู่แต่เป็นแค่การแบบบอกว่า ถ้าถ้า ถ้า เรามีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ไม่อยากให้ครอบครัวต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ที่มีมลพิษ
อ่า ใช่ ใช่ เออ เป็นเป็นห่วงตอนเลี้ยงลูกเนอะ

แล้วอย่างที่เขาเลิกมันมีเอฟเฟกต์อะไรอย่างงี้ไหมคะกี้ อะไรนะคะ อารมณ์

โถมีอยู่แล้วการเหวี่ยง
แต่หนูค่อนข้างที่จะโอเคกับแบบว่า เวลาแบบเขาหงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาหงุดหงิด
เคนะหนูก็โอเคนะเวลาเขาหงุดหงิดเราก็จะบอกว่าอ่าหงุดหงิดแล้ว
อยากดูดบุหรี่ใช่ไหมอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ได้หงุดหงิดตามไงเราก็จะแบบเราก็จะมีวิธีของเราเนี่ยแหละว่า
หายใจเข้าลึกๆสิหายใจเข้าลึกๆเขาเขาก็ทำตามนะก็ตลกดีอะเราก็ ค่ะก็พอก็เราเข้าใจไงว่าว่าอาจจะด้วยความที่เราอ่านออกด้วยว่าเขาหงุดหงิดเพราะอะไรพอเราอ่านออกเราก็สามารถที่จะแบบ
ผ่อนคลายได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นางก็ตั้งใจก็ตั้งใจอยู่เขาอยากทำให้ได้เนี่ยแหละ
แต่อย่างที่บอกเขาเป็นคนที่แบบเป็นคนใจไม่แข็งเป็นคนแบบใจอ่อนอะไรอย่างนี้
เราก็ต้องให้กำลังใจแต่ว่าดีมากเลยนะที่คนให้กำลังใจเขาเยอะ
พอคนให้กำลังใจเขาเยอะเขาก็มีเหมือนแบบเหมือนมีกำลังใจแล้วก็แบบฮึดสู้
และยิ่งแบบมีคนมาแชร์ว่าผมก็เคยติดพี่แบบตอนนี้เลิกได้แล้วเลิกได้ยังไงอะไร
คือมันนอกจากการให้กำลังใจแล้วยังมีการแบบแชร์ ใช่หนูว่าเป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะแชร์เคล็ดลับกันด้วยนะ
เพราะว่านอกจากนอกจากตัวพี่ป๊อกเองกี้ว่าน่าจะมีหลาย ๆ คนที่คิดอยากจะเลิกบุหรี่
เลิกได้ก่อนกัน พอเขาเลิกได้ปุ๊บโครงการจะเปิดทันที
แน่แน่นอนแหละไม่ใช่เลิกได้เจ็ดวันแล้วเราก็แบบเฮจัดปาร์ตี้เลยขนาดนั้น
เราก็ต้องดูระยะเวลาว่าอ่าเลิกจริงหรือเปล่า
ไหนดูซิอะไรอย่างงี้ ยังมีแอบกลัว ก็มี plan ที่จะมีน้องเลย ยัง
ยังค่ะยังไม่ได้มี plan ค่ะ แต่มันก็ถือเป็นการเริ่มต้นชีวิตคู่ที่ดีเนาะกี้เนาะ ก็ดีนะคะ
บอกตอนนี้เดี๋ยวพี่ก็ไปค้นหาว่าเมีย

จ้าบ่าวฝั่งเจ้าบ่าวมี ฝั่งเจ้าบ่าวก็สิบสี่คนค่ะ ใช่
ก็คือ สิบสี่ คู่ค่ะ ใช่
เป็นเลขเลขที่ เลขที่เราชอบ เลขเลขที่เราตั้งใจ

คนที่เขาเป็นว่าที่เจ้าสาวเนี่ยเขาสวยจริงๆนะ

ครับ เอ่อเตรียมตัวค่อนข้างที่จะเสร็จเกือบหมดทุกอย่างอะนะคะ ค่ะ
อย่างเช่นการเลือกโรงแรมเลือกมาในงานนะคะเอ่อ
จัดตารางทุกอย่างชุดก็ค่อนข้างที่จะเรียบร้อย
มีของชำร่วย ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
คุณว่าที่เจ้าสาว เอามาถึงพี่หนุ่มดีกว่า ขอบคุณค่ะ
ก่อนที่เราจะประสบการณ์แล้วก็ประวัติการทำงานเนี่ยเป็นยังไงมาบ้าง
ปีนี้เป็นปีที่ นิตยสารแล้วก็ทำงานในวงการแฟชั่น
แล้วก็มีเพื่อนๆเนี่ยที่แต่งงานกันหลายคนก็มาถามอยู่เสมอว่า
มีคนตัดเสื้อที่ไหนดีนะครับ แล้วก็ใช้ช่างแต่งหน้าที่ไหน

ตัวมากกี้คือจริงๆแล้วเนี่ยรู้จักกับน้องมากกี้มาตั้งนานแล้วนะ
แล้วก็เห็นชัดเลยว่าวันนี้

ก็เลยคนที่จะแต่งงานเนี่ย

การเลือกชุดเจ้าสาวเป็นอะไรที่ยาก

หรือว่าตัวกระโปรงจะเป็นเข้ารู
เป็นทรง princess
ต้องต้องใช้วิธีเอ่อถามคนรอบข้างด้วยว่าอันไหนที่แบบเหมาะกับเรา เรื่องเทรนด์ดีกว่าเทรนด์ของชุดแต่งงานเมื่อเมื่อสักครู่เมื่อกี้พูดถึงว่ามันมีหลากหลายแบบ บางคนเนี่ยก็ชอบ
ไม้แล้วก็ปักเยอะๆ แต่บางคนก็ชอบอะไรที่ minimalist

ธีมด้วยความที่ว่าเราแขกค่อนข้างเยอะแล้วเรา